สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐจอบประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้พระหัสสบดีที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดกาญจนบุรีมีอุบัติเหตุรถกระบะล้อหลังหลุด
ทำให้เสียหลักพลิกคว่ำตกข้างทางมีซากจราเข้แปดสิบตัวที่บรรทุกมาตกเกลื่อนถนนนะครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสองคนติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.ท่าเรือเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพลิกคว่ำบนถนนสายพนมทวนพระแท่นในพื้นที่หมู่ห้าตำบลอุโลกสี่หมื่นอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจน
บุรี ที่เกิดเหตุพบรถกระบะพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ข้างทาง ท้ายรถพบซากจระเข้ที่บรรทุกมา แปดสิบ ตัว
ขนาดความยาวตัวละ หนึ่งถึงสอง เมตรตกเกลื่อนถนน
ล้อหลังด้านขวาหลุดกระเด็นไปไกลกว่า ยี่สิบ เมตร
ชาวบ้านและกู้ภัยช่วยกันขนจราเข้ออกมาจากจุดเกิดเหตุ
นายเอกชัยปาสานีอายุห้าสิบเก้าปีคนขับรถกระบะระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุตนเองกับคนงานอีกสองคนเพื่อกลับจากซื้อซากจราเข้แปดสิบตัว
จากฟาร์มแห่งหนึ่งในอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อไปส่งโรงงานชำแหละที่จังหวัดสมุทรปราการ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่ยางล้อหลังด้านขวาหลุด
ทำให้รถที่ขับมาด้วยความเร็วเสียหลักพลิกคว่ำตกข้างทางซากจระเข้ที่บรรทุกมากระจัดกระจายไปทั่วคนงานที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บ ที่จังหวัดเพชรบุรีเกิดอุบัติเหตุรถตักดินทับคนงานภายในคลองชลประทานสายสามในพื้นที่บ้านวังขุน
หมู่สองตะบนท่าคอยอำเภอท่ายางซึ่งอยู่ระหว่างก่อสร้าง
ทำให้นายสมเกียจวัยปรีชาอายุ สี่สิบแปด ปี
คนงานขับรถตักดินล้อรถด้านหน้าข้างขวาทับเสียชีวิต
ก่อนเกิดเหตุนายสมเกียจขับรถตักดินกลับจากหน้างานเพื่อเข้าแคมป์คนงาน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางข้ามท่อแยกจากคลองชลประธาน
ตักเสียหลักถลายตกลงไปตรงปากท่อ
นายสมเกียจจึงตัดสินใจกระโดดลงมาทำให้ถูกล้อรถทับเสียชีวิต
กล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกภาพขณะรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองขับแซงขวา
ก่อนที่จะขับปาดหน้ารถกระบะจนพลิกคว่ำแล้วหลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนบรมราชชนนีขาออก
ตรงข้ามสถานีขนส่งสินค้าพุทธมนตรสาย ห้า
ตำบลบางเตยอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบรถกระบะอยู่ในสภาพพลิกตะแคงอยู่กลางถนนในช่องทางด่วน
มีเศษไม้ที่บรรทุกมาเต็มคันหล่นกระจัดกระจาย
เจ้าหน้าที่จึงช่วยกันเก็บเศษไม้ที่ขวางถนนออก

คนขับรถและหลานสาวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
คนขับรถกระบะระบุว่าขณะเกิดเหตุ
หลังมาด้วยความเร็ว จากนั้นรถแท็กซี่คันดังกล่าวไป
ยายามแซงด้านซ้าย ก่อนที่จะพุ่งชนรถของตนเองอย่างจัง
เสียหลักพลิกคว่ำและมีพลเมืองดีมาช่วยเหลือออกจากรถ